สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ สภาพอากาศส่งท้ายเดือนนะคะ ฝนทางภาคใต้ดุเหลือเกิน เกรงว่าจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ เพราะว่าในระยะนี้เนี่ยมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ พัดปกคลุมบริเวณประเทศ
มาเลเซียค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะจะทำให้ภาคใต้ของเรามีฝนตกค่อนข้างหนักค่ะ มี สิบ จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ วันนี้ถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ยะลา นครศรีธรรมราช นราธิวาส พัทลุง กระบี่ สงขลา ตรัง ปัตตานี และสตูล หลังจากนี้นะคะในวันที่ สาม ธันวาคม จังหวัดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะ คือนราธิวาสนะคะ
บี่ สงขลา สตูล ปัตตานี และก็ยะลาค่ะ นครศรีธรรมราชด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ชม ส่วนบริเวณไหนนะคะ ที่มีมรสุมคลื่นจะสูงนะคะถึง สี่ เมตร เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ คุณผู้ชมที่ประเทศอิตาลีค่ะ มีรถหลายสิบคันจมอยู่ใต้โคลนค่ะ เพราะว่าเกิดโคลนถล่มทางตอนใต้ค่ะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ นี่โคลนสูงกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ปกคลุมแบบนี้ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่นะคะต้องรีบมาเคลียร์
พื้นที่ตามหาผู้รอดชีวิตกันด้วย เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอิตาลีหรือประเทศไทยนะคะระยะนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษทั้งหมดเลย และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ